คุณผู้ชมครับ น้ำแข็ง ดอม เพ่งดูให้ดีนะ ทำไมคะ ทำไมอะเออ
ว่าในโลงแก้วนี้มีอะไร เอาล่ะสิ
เดี๋ยวที่ลืมตานี่คือมาปิ๊งนี่คือยังไงหายใจอยู่ใช่ไหม
หายใจอยู เออแห่ มเสียงต่ำตั้งแต่ตอนโปรยเข้าข่าวเอแล้วก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกเลย
ก็ตกใจไหมล่ะน่าตกใจไหมล่ะ นอนคู่กันอยู่ในโรงแก้วเนี่ยตกใจ
เดี๋ยวนี่นอนคู่หรือนอนเดี่ยวสรุปพี่ นอนคู่หรือ นอนเดี่ยว อะไรนะ นอนเดียวนอนเดียวนอนเดียว
มันเป็นสะท้อนโอ้โห ผมก็ตกใจ นี่ครับคุณผู้ชมฮะ
เป็นการรีวิวโรงแก้ว อ่ารีวิวโรงแก้วโรงกระจกคนใช้ TikTok เอามาโพสต์เอาไว้ เหรอ
เป็นภาพที่ร้านจำหน่ายโรงแก้วให้ช่างเข้าไปนอน จะส่งให้ลูกค้าดู
ช่างก็คนทำโรงนี่แหละ เออก็คนทำโรงนี่แหละ
คืออย่างนี้คุณผู้ชมคลิปนี้มีคนเข้าไปดูล้านกว่าวิว ล้านกว่าวิว โอ้โห
บางคนเกือบจะเม้นแสดงความเสียใจแล้วด้วยซ้ำ มาสะดุ้งตอนพี่เขาลืมตาประหลับประเหลือกขึ้นมานี่แหละ
มันเป็นยังไงล่ะเนี่ยนายชนุดพงศ์บุญเป้าเจ้าของร้านวิเชียรบุรีโรงเย็น
ที่ตะบนน้ำร้อนอำเภอวิเชียรบุรีเพชรบูรณ์ครับ คุณเชื่อไหมลูกค้าจากสปปลาวชอบนะ
อ๋อเหรอ สั่งโลงแก้ว คือขอดูหน่อยได้ไหมอยากจะอยากจะสั่งเนี่ย อืม
พอให้ดูแล้วโอ้โหยอดยอดสั่งจองเยอะ
คนที่มาร่วมงานต้องการเห็นศพอยู่ในโรง

ไม่ต้องมาเปิดฝาลงทีเปิดฝาลงทีไง

อยากจะดูหน้าเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วก็ให้ลืมตาจังเลยเพจังเลยตรงนี้
เออ ในประเทศไทยเนี่ยจะเป็นโรงเย็นนะครับ
ที่ทำให้มีเสียงพูดขอความช่วยเหลือได้ด้วยนะ

หากอุณหภูมิในโลมันร้อนเกินไปมันเป็นยังไงนี่ลองดูดิ
ขอความช่วยเหลือ ใครก็ได้ช่วยด้วยโลงไม่เย็นเรียกช่างมาปรับความเย็นให้ทีข้างในร้อนมาก ใครก็ได้ช่วยด้วยโลงไม่เย็นเรียกช่างมาปรับความเย็นให้ทีข้างในร้อนมาก เดี๋ยว ดอม ฮะ ต้องเป็นเองแล้วล่ะเอง ไปปรับ เออ
ความเย็นนะ ผมว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นฟีเจอร์ที่ไม่อยากให้
มีใครใช้งานเลย นี่ไงพอเห็นกำลังจะถามเออคุณทัชธรคะช่วงนี้สะดวกรับงาน
รีวิวโพสต์ลง เฟซบุ๊กอะไรแบบนี้ เออ ดังกว่าอ่านข่าวอีกนะเอาเปล่า ดอมไม่แน่ด้วยเผื่อมา เผื่อมา ไม่แล้วไอ้เซ็นเซอร์มันรู้มันรู้จากไหนอะ มัน
รู้จากไหน รู้จากไหนในโรงว่า ก็ในโรงกดไง

แต่หลอนนะต่อให้จะวัดอุณหภูมิ
อยู่ดีวัดอุณหภูมิแล้วอยู่ดีมาบอกเองแบบนี้ว่าในโรงแบบร้อนไป
นี่ไงอุปกรณ์วัดอุณหภูมิเขาก็มีเซ็นเซอร์
แล้วก็พออุณหภูมิมันสูงมากเกินไปมันก็ นะครับ จะเปล่งเสียงออกมา
เป็นเสียงตื๊ดธรรมดาก็พอไหมพอเป็นคำพูดแล้วมัน ไงไม่รู้อะ นี่ ยี่สิบ
องศายี่สิบองศาถ้ามันร้อนกว่านี้มันก็
ขอเชิญคุณทัชธร มาปรับลดอุณหภูมิในโรงให้หน่อย
แต่ว่ามีอีกที่หนึ่งที่เขาซื้อคือตามวัดที่มีเกจิอาจารย์มรณภาพ
แล้วอยากจะรักษา ใช่แล้วก็ให้คนไปกราบไหว้บูชา
ใช่ ก็จะเอาสรีระสังขารท่านเนี่ยไปไว้ในโรงเย็นแบบนี้ ครับอืม